คุณทรัพย์ให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

ขอสลับความรู้สึกและบรรยากาศไปติดตามเรื่องการปฏิรูปประเทศ
โดยเฉพาะการปฏิรูประบบกระบวนการยุติธรรม

เราเรียกร้อง ให้ปฏิรูปตำรวจ
เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
แต่จริงแล้วคำว่าปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ก็หมายถึงอายการด้วยสารด้วย
ฉะนั้นวันนี้มีข่าว ชี้แจงมาจากวงการศาลน่าสนใจมากครับ
พาดหัวข่าวว่าศาลเปิดเว็บถามประชาชนห้าข้อ
ข่าวนี้มาจากโฆษกศาลยุติธรรม
ชื่อ นาย สุริยันหงวิไลครับ

ด้านกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็น
เพื่อใช้พิจารณาเป็นแนวทางปฏิรูปประเทศ

โดยจะสอบถามความเห็นหลายด้าน
ที่สำคัญข้อนี้ครับ
ก็คือว่าจะกำหนดระยะเวลาดำเนินงานทุกขั้นตอน
ของกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจน
เพื่อให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมโดยไม่ล่าช้า
ข้อหนึ่งนี่มีความหมายมีนัยยะว่า
การกำหนดระยะเวลาดำเนินการของงานทุกขั้นตอน
ของกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจนเนี่ย

กระบวนการยุติธรรมบ้านเรา
หลายคดีช้ามากนะครับ
บางคดีเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปี
ใครที่ไปฟ้องร้องเรื่องซื้อบ้านไม่ได้บ้าน
ซื้อรถแล้วมีปัญหาซื้ออะไรต่ออะไรมีปัญหาไปฟ้อง
ที่เรียกว่าคดีคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
แต่ก่อนจะตัดสินได้อย่างน้อยก็หกเจ็ดปี
มาระยะหลังเนี่ยได้มีการออกกฎหมาย
วิธีพิจารณาคดีคุ้มครองผู้บริโภคใหม่
ก็กำหนดกรอบเวลาให้กระชับขึ้นเช่นว่า
ถ้าจะเลื่อนเลื่อนได้ ในระยะเวลาเท่าไหร่
แล้วก็เลื่อนได้กี่ครั้งเหล่านี้เป็นต้น
แม้กระทั่งคดีทุจริต ที่เริ่มต้นที่ปปช.
แล้วส่งอายการแล้วส่งสาร
ที่มาติดคุกกันตอนหลังเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบกว่าปีทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่าล่าช้ามาก
ส่วนคดีทุจริตนี่ก็สอดคล้องกับ กฎหมายปปช.
คือกฎหมายของปปชใหม่เนี่ย
การดำเนินการกับคดีทุจริตเนี่ยกำหนดกรอบเวลาไว้
เช่นว่าอยู่ในชั้นอนุกรรมการปปชใช้เวลาไม่เกินเท่าไหร่
ตอนหลังก็เปลี่ยนให้ไม่ต้องมีคณะนุกรรมการแล้ว
ให้มีเจ้าหน้าที่สอบสวนใช้เวลาไม่เกินเท่าไหร่
ส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่ใช้เวลาไม่เกินเท่าไหร่
แล้วก็ส่งอายการอายการก็ส่งฟ้องศาล

ให้มีกลไกช่วยเหลือประชาชนผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์
ให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ รวมทั้งการสร้างกลไกเพื่อให้มีการบังคับใช้กฎหมายตามอย่างเคร่งครัด อันนี้โดนใจเลยครับ
ความหมายก็คือว่าคนจนที่เขาไม่มีทนายจะแก้ต่าง
หรือไม่มีทนายจะไปฟ้องศาลเนี่ย
ไม่เหลืออดจริงๆเขาไม่อยากเป็นโจทย์ไปฟ้องหรอกครับ
เพราะว่าเขาไม่มีเงินวางสาร
เงินน้อยไม่รู้จะทำยังไง
ทนายความก็ไม่รู้จะหาที่ไหน
ที่ผ่านมาก็เลยไม่ฟ้อง

มีความรู้สึกว่าคนจนสู้เขาไม่ได้
ฉะนั้นถ้าศาลจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมตรงนี้

การปรับปรุงกระบวนการสอบสวนคดีอาญา
ให้มีการตรวจสอบและถวงดุลระหว่างพนักงานสอบสวน
กับพนักงานอายการอย่างเหมาะสม
กำหนดเวลาในปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจน
อันนี้ก็สอดคล้องกับที่
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจเขากำลังคิดกันอยู่ว่า
ทำยังไงที่กระบวนการ สอบสวนในชั้นของตำรวจเนี่ย
จะมีความยุติธรรมไม่มีใครไปสั่งได้
จะเข้ามาอายการควรจะเข้ามาร่วมมือกับตำรวจตั้งแต่ต้นไหม
ฉะนั้นก็สอดคล้องกันครับว่า
ระหว่างตำรวจ ไปจนถึงอายการไปถึงศาล

พลตรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเคยพูดผมก็เคยเอามาเล่าให้ฟังว่า
ในกระบวนการก่อนจะส่งฟ้องถึงศาลเนี่ย
ระหว่างกระบวนการกับตำรวจ กับกระบวนการของอัยการเนี่ย
อย่าไปคิดว่า มีความบกพร่องเฉพาะกระบวนการของอัยการตำรวจอย่างเดียวนะครับ
อายการก็มีปัญหาตั้งเยอะแยะ
ที่ทำให้เกิดการบูดเบี้ยวในกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็ถูกไล่ออก ปีหนึ่งก็ก็ตั้งเยอะแยะ
อันนี้ก็ เป็นเป็นข่าวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีของสังคมไทยเนี่ย
และอีกเรื่องก็คือว่านี่เขียนไว้ว่า
รวมทั้งกำหนดให้การสอบสวนต้องใช้ประโยชน์จากนิติวิทยาศาสตร์
และจัดให้มีบริการทั้งด้านนิติวิทยาศาสตร์มากกว่าหนึ่งหน่วยงาน
ที่มีอิสระจากกันเพื่อให้ประโยชน์ได้รับการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างมีทางเลือก
นึกออกไหมครับคดีหลายคดีในบ้านเราเนี่ย
บางทีผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ระหว่าง
ระหว่างของสำนักงานตำรวจ กับของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

เคยพิสูจน์กันมาว่าผลการตรวจสอบของ
นิติวิทยาศาสตร์นิติเวชของตำรวจนั่นอีกแบบหนึ่ง ของ
ของกระทรวงยุติธรรม นึกถึงคุณหมอพรทิพย์ได้ไหมครับ
เนี่ยก็เคยเห็นว่าผลการพิสูจน์ระหว่างของตำรวจกับของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

อันนี้ในกระบวนการปฏิรูปยุติธรรมเขาก็เขียนไว้ด้วยว่า
องค์กรที่เกี่ยวข้องกับพิสูจน์เรื่องนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชเนี่ยอย่ามีองค์กรเดียว
เพราะถ้ามีองค์กรเดียวเนี่ยคานกันไม่ได้
ประชาชนไม่มีทางเลือก
ถ้าสมมุติผลออกมาแล้วมันมันเกิดบูดเบี้ยวไม่ตรงข้อเท็จจริง

แต่ถ้ามีสององค์กรเนี่ยได้คานกันว่าองค์กรนี้พิสูจน์ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้
องค์กรนี้พิสูจน์ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้
อย่างนี้เนี่ยจะมีการถ่วงดุลกัน
ฉะนั้นที่หยิบมาเล่าให้ให้ฟังวันนี้ก็เพราะว่า
นี่เป็นเรื่องที่ประชาชนเฝ้ารอมาก

อย่างที่บอกครับว่าการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

ได้มีเฉพาะเรื่องของตำรวจอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นท่านก็ออกโรงมาว่าท่านมีแนวทางที่จะทำเรื่องนี้ยังไง
ออกโรงมาว่าท่านมีแนวทาง
ที่จะ ที่จะทำเรื่องนี้ยังไง

วันนี้เป็นวันครบรอบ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

ร้อยหกสิบห้า วัน หนึ่ง

ในหลวงรัชกาลที่

คนไทยที่มีอายุ เจ็ดสิบ

เราพูดได้เลยว่าเรามีชีวิตอยู่ใน

รัชกาลที่เก้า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
เราก็มีในหลวง
เราเห็นในหลวง
เราอยู่กันในหลวงมาทั้งชีวิต
ภาพความจำที่ติด

เพราะฉะนั้นท่านก็ออกโรงมาว่าท่านมีแนวทางที่จะทำเรื่องนี้ยังไง

เพราะฉะนั้นท่านก็ออกโรงมาว่าท่านมีแนวทางที่จะทำเรื่องนี้ยังไง

เมื่อทรงพระชวรและประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
ยาวนาน เราก็ได้เห็นข้าวเห็นภาพว่า พระองค์ทรงติดตามงานอย่างเป็นระยะระยะ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าในหลวงทรงงานจนวันสวรรคต
แล้ววันหนึ่ง ท่านก็จากพวกเราไป

บทกลอนที่จะนำมาบันทึกไว้ในแผ่นดินคือ

ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
มีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้น
ในสังคมไทยในเมืองไทย
และในประเทศไทย
บันทึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านพ้น

หันไปไหนก็เห็นแต่คราบน้ำตา
อยู่กับชุดเสื้อผ้าเป็นสีดำ
ปีแห่งการกราบพระบรมศพ
แต่รุ่งเช้าจวนจบจนพบค่ำ
จะร้อนแดดหรือผจญกับฝนพร่ำ
ก็อิ่มใจที่ได้ทำ

ปีแห่งความวิปโยคโศกสลด
ปีที่ไทยปีที่ต้องจานจด สู่วันหน้า
ปีที่ไทยทั่วไทยเสียน้ำตา
ด้วยอาลัยพระราชา ภูมิพล

ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง
ที่จะเห็นคนไทยมีความสุข

ให้น้ำใจไมตรีกัน ให้อภัยกัน ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน
โดยมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน ด้วยความบริสุทธิ์ และจริงใจ
ทุกคนทุกฝ่าย จะได้สามารถร่วมมือ ร่วมความคิดอ่านกัน
สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญมั่นคง ให้แก่ตน แก่ประเทศชาติ